ส่วนประเด็นทางการเมืองก็ต้องติดตามกัน
วันนี้พาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐกรกตฟุ้ง
ตั้งเป้าใช้สิทธิ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ลุยทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ก็ต้องเตรียมความพร้อมแหละครับรวมถึงการสร้างความเข้าใจ

เพราะวันนี้ สิบเก้า ธันวาคม กกตมีการหารือร่วมกับพรรคการเมือง
ก่อนหน้านี้มี สาม ประเด็นหลักที่จะพูดคุยกัน

เรื่องของการหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็เรื่องของป้ายโฆษณาหาเสียงจะเป็นอย่างไร
รวมถึงมีการเชิญสื่อมวลชนในการพูดคุยทำความเข้าใจกันด้วย
ซึ่งวันนี้การประชุมนะครับจะพูดคุยถึงการกำหนดเงินค่าใช้จ่าย
ในการเลือกตั้งหลักเกณฑ์สถานที่ที่ติดประกาศ
แผ่นป้ายหาเสียงวิธีการและเงื่อนไขการหาเสียง

เสนอในที่ประชุมนะครับให้หมายเลขผู้สมัครของพักการเมือง
เป็นหมายเลขเดียวกันทั่วประเทศ
เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนสับสน
ให้ประชาชนจำง่ายเข้าใจง่าย
นอกจากนี้หาบรือถึงจำนวนป้ายหาเสียง
ที่มีจำนวนเล็กลงทั้งที่เขตเลือกตั้งมีขนาดใหญ่ขึ้น
ที่มี สาม เวทีนะครับโดยแบ่งกลุ่มออกตามจำนวนผู้สมัครนั้น
ว่าควรจะจับฉลากให้คละกันไป
มากกว่าที่จะให้พักใหญ่อยู่กับพักใหญ่
และพักเล็กอยู่กับพักเล็กนะครับ
ส่วนนายนิกรจำนงผู้มนวยการภักดิ์ชาติไทยพัฒนาก็บอกนะครับ
เห็นด้วยที่กรกตนั้นเปลี่ยนรูปแบบบัตรเลือกตั้ง
ให้มีทั้งหมายเลขผู้สมัครมีชื่อพักและมีโลโก้พักครบ
แต่เห็นว่าข้อเสนอที่ให้ใช้หมายเลขเดียวในทุกเขต
ไม่สามารถทำได้เนื่องจากถูกกำหนดโดยกฎหมาย
หากแก้ไขจะต้องใช้เวลาและอาจจะเป็นปัจจัย
ที่ทำให้วันเลือกตั้งถูกเลื่อนออกไปหรือไม่
นายนิกรจำนงก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ

ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งกล่าวถึงการติดตามการหาเสียงหลังจากนี้
บอกว่านักการเมืองสามารถทำได้อย่างอิสระ
แล้วก็ตอบโต้กันได้เพราะคอสชปลดล็อกให้แล้ว
โดยเชื่อว่าประชาชนจะตัดสินใจ
ในการรับฟังข้อมูลได้เองนะครับ

เพราะว่าเดี๋ยวมีการประชุมหาบรือกันเสร็จ

เราก็จะนำเสนอเรื่องราวในเวที
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ